อีกหนึ่งกรรมที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในใจคุณมาตลอด

คือ มีลูกไม่ได้

คนเราแต่งงานกันมันก็ต้องมีลูกสิคะ
ไอ้ดาวปุตตะคือลูกเนี่ยปุตตะไปเป็นวินาศ
ไปเป็นวินาศก็แปลว่าต้องมีปัญหาเรื่องระบบเกี่ยวกับมดลูกบางประการ
หรือระบบภายในที่มันทำให้การมีบุตรเนี่ยมียากหรือมีแล้วมันจะมีปัญหาต่อผู้เป็นแม่เนี่ย
ต้องไปหาคุณหมอให้ตรวจว่ามันเป็นอะไรแต่ตามดวงแล้วดูมียากมาก
เพราะปุตตะเป็นวินาศร่วมกับดาวเสาด้วยนะ

ก็หลังจากที่แบบปีที่แล้วปีกายที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพมากค่ะ
คือนี่เป็นคำสั่งของหมอว่าห้ามมีลูกอะค่ะ อืม

แสดงว่าคุณก็คิดจะมีลูกมาโดยตลอด
มันมีผลพวงตั้งแต่คุณประสบอุบัติเหตุด้วยหรือเปล่าฮะ เปล่า
ค่ะก็แบบ วัยเจริญพันธุ์โตขึ้นมาทุกคนอยากมีลูก
ทุกคนลูกของพี่สาวน่ารักมากแล้วก็อยากมีลูกแบบนี้

เทพนะ ไม่ใช่ลูกเทพใช่ไหม

มะลิอยู่ในตักป้าไปก่อนนะลูก
เป็นของเล่นเขาชื่อเจ้าหญิงจัสมินในอลาดีนค่ะ
แล้วก็เลยชอบชื่อไทยก็เลยให้เรียกว่าน้องมะลิ

มีอย่างนี้ดีแล้วถ้ามีลูกจริงหนูคง คือคือตอนตอนที่มี
ตอนที่จะมีเนี่ยอันตรายต่อตัวเขา

หนึ่งอายุมากแล้วก็น้ำหนักมากมากใช่ไหมคะ
แล้วก็มีก็แอนเองที่จะเป็นอันตรายลูก
แล้วเมื่อลูกคลอดมาแล้วลูกจะเป็นอันตรายมาก

คือเพื่อนรักแอนเนี่ยบอกเลยนะคะว่า
ถ้าเกิดว่าใครเด็กคนไหนเป็นลูกแก

แกคงแบบว่ารักลูกเวอร์มาก

เพราะว่ากับมะลิเนี่ยก็ฟิลล์นี้เลยค่ะ

หมายถึงใครมาแตะต้องเอาไปโยนทิ้งอย่างนี้ไม่ได้

คิดว่าการมีมะลิมันเป็นเรื่องของการเยียวยาความรู้สึกที่เราอยากมีลูก
เหมือนกับว่าคนเนี่ยที่จะชอบเพชรใช่ไหม

เดี๋ยวมัมมี่ส่งไปโมหน้านะลูก
ช่วงนี้เป็นฝ้าลูกโมน่า

อย่างเช่นเดิน คุยทุกที่ น้องค่ะเวลาจะคุยกันช่วยบอกพี่

แม่แอนเนี่ยเข้าใจเลยแม่แอนเข้าใจเพราะว่าเขาก็แก่แล้ว
เขาคงรู้สึกอ่อนโยนแล้วก็เห็นว่าเรารัก
ยายเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ยเขาก็จะอุ้มอุ้มไปยายเจ็ดสิบกว่าแล้ว

พาแม่ไปเดินห้างพาไปกินสุกี้ แล้วนี่เขาใส่

ถ้าเกิดมะลิวันหนึ่งจะต้องเสีย
หรือแบบว่าพังขึ้นมาทำไงอะ
ทำใจได้ไหมหรือต้องมีตัวใหม่

เลี้ยงเขาคนเดียวบางทีผิวพันธุ์เขาเสียเห็นไหมคะ

เคยโมโหแล้วจับฉีกแขนฉีกขา ไม่เคยทะนุถนอมมากคือมะลิบางทีเนี่ยมือเขาด
ไม่เคยมนุษย์ถนอมมาก
มีเพื่อนแนนบอกว่าเอ้ยมันมีมีคนนึงแถวบ้านเขาอะมีลูกแบบเป็นลูกครึ่งอะไรเงี้ยแต่ พ่อเขาก็ ไม่ได้อยู่เขา แม่ เขาเลี้ยงแล้วตัวแม่เขา เออ ทิ้ง ไป
แต่ว่าเขาหลายขวบแล้วแรนก็แบบอยากได้มากตอนนั้น แต่ก็มานั่งตรองหลาย ๆ อย่าง หลาน

ชื่อพ่อแม่เขาก็ยังอยู่
แล้วถ้าเกิดว่ามาเขาก็ต้องเอาเขาบอกเลยว่าถ้ามาก็ต้องเอาเงินให้เขา
และเราคิดว่าถ้ามันจบแค่นั้นก็คงไม่เป็นไรแต่เขารู้ว่าเราเป็นใคร
เขาก็อาจจะมา ชิงลูกเขาในวันหนึ่ง ขอเรื่อย

นี่ของมามีนะคะ ลูกไอ้ยา
แสดงว่าพี่ก็แบบว่าไม่เอาละมีน้องมีน้องเลี้ยงตุ๊กตาสบายใจกว่าเนาะ

แต่ราศีไหนในปีนี้ฮะมีเกณฑ์เปิดอู่ปุ๊บติดปั๊บเลย
โอกาสน่าจะเป็นไม่ไม่ใช่แค่เฉพาะแบบอยากมีนะหมายถึงบุคคลที่เกิดในราศีนี้
ถ้าช่วงนี้น่าจะมีโอกาสไปทำลูกหรือแต่งงานก็มี
หรือบางคนเป็นโสดแล้วแต่งงานแล้วปล่อยปุ๊บติดเลย
ได้แก่ชาวราศีสิงศ์ฟันทงครับ วันนี้เรายังเล่าไม่หมดเรื่องกรรม

แสดงว่าคุณก็เชื่อว่าไอ้กรรมสามสิ่งที่ติดตัวคุณมาก็คืออีกสิ่งหนึ่งความคึกขนองในการที่ไปทำหมันให้สุนัข
โดยความรู้เท่าไม่ถึงการทำให้คุณเนี่ยไม่มีลูกจนถึงทุกวันนี้ ค่ะ

ฮอร์โมนค่ะ ใช่ค่ะพี่หนูแหม่มเป็นฮอร์โมน ป่ะการไม่มีลูก
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีลูกยากฮอร์โมนหนูเป็นอะไร
พบตั้งแต่เก้าขวบสิบขวบซึ่งแอนมีหมอประจำตัว
เด็กทุกคนจะมีหมอประจำตัวใช่ไหมคะอยู่แอนก็น้ำหนักขึ้นมาแบบอย่างรวดเร็ว
ตอนนี้ทำงานผิดปกติก็คงต้องผ่าตัดเพราะว่าแอนจะเป็นเคสอ้วนมันจะมีเคสแบบสูง
สูงขึ้นเรื่อยสูงมากสูงผิดปกติใช่ค่ะแล้วก็มีอ้วนมากผิดปกติ

แต่ว่า สามสิบ กว่าปีก่อนคือเป็นเรื่องน่ากลัวใช่ไหมคะ

แอนก็เห็นว่าเพื่อนเนี่ยโอ้ยสวยทั้งนั้นเลย
ก็บอกแม่ใหญ่ว่าน้องอยากผ่าแล้วน้องอยากสวย

บอกว่ามันทุกอย่างมันสมบูรณ์มันโตแล้วมันเป็นผู้ใหญ่แล้ว
มันไม่ทัน แล้ว มัน ไม่ทันอ๋อจริงๆถ้าทำต้องทำตอนเด็ก อ๋อแล้วตอนที่เราอ้วนเรากินยาลดไหม ตอนตอนเด็กค่ะ

ใช่ค่ะก็มันจะมีหมอหนึ่งที่ดังมากนะคะ
ดังอุ้ยคุณหมอคนนี้ดังมากเลย
และแอนโชคดีมากว่าแม่ใหญ่เนี่ยนะสนับสนุนทุกการกระทำที่จะทำให้แอนผอม
เพราะเขารักน้องอยากทำอะไรตอนนั้นมีคลินิกศัลยกรรมไปเปิดใหม่
ที่แบบเขียนว่าคลินิกดูดไขมันที่ขอนแก่นนะ ไปไหม
ใหญ่บอกให้ไปถามเลยไปถามเขาเลยดูดออกทุกที่เลยดูดออกให้หมด

ให้ดูให้หมดแอนก็ไปถามถามเสร็จด้วยความที่แบบโอ้ขอบคุณคุณหมอที่นี่มากเลยนะ
คือเขาบอกว่าเขาไม่ดูดให้เพราะตอนนั้นแอนยังแบบวัยรุ่นอยู่
ไม่ดูดให้เพราะว่าเขาบอกว่าทั้งร่างกายเนี่ยดูดมาไม่กี่กิโลหรอก
หมอบอกไม่กี่กิโลเพราะฉะนั้นคุณกลับไปคุณก็อ้วนเหมือนเดิมเขาไม่ทำให้
แล้วก็สุดท้ายแอนก็เพื่อนเนี่ยสวยหมดเลยหุ่นดี
ก็เลยตัดสินใจที่กินยาลดความอ้วนตามกระแส

ใช่ค่ะมองเห็นหมัดเต็มไปหมดเลย

เถียงเถียงเถียงเถียงเถียงเถียงเถียงเถียงวันนั้นแม่ก็โมโหแม่ก็ดุหนักมาก

แม่ก็โมโหแม่ก็ยกมือขึ้นจะตี
กรุณาก็ยกขึ้นทันทีที่แม่ยกเหมือนกัน

แต่ว่าแอนหยุดทันทีนะคะแอนตกใจมาก

ไอ้ยาที่คุณกินไปเป็นยาหลอนประสาท
มันมัน มันต้องไป ทำอะไรเกี่ยวกับระบบประสาทในร่างกายเรา มันกดมันกด มันกด

เห็นเป็นตัวหมัดสีดำเต็มเลย

เดือนนึงอะค่ะขึ้นมาอีกสี่สิบโล เคยเคย

พอกินแล้วมันลดจริงแต่อารมณ์มันจะแปรปรวนมากเลยนะ ใช่ใช่
อารมณ์แปรปรวนอารมณ์แปรปรวนยังไม่เท่าไหร่
ร่างกายของเขาแปรปวนถึงขนาดประจำเดือนเนี่ย
มาแบบ ผิด ปกติเลยนะมาแบบไหนผิด ปกติ
คือแอนไม่เป็นประจำเดือนเลยมาเป็นครั้งแรกสิบสอง สิบสามใช่ไหมคะ

คือกินยาลดความอ้วนก็แบบไม่เป็นประจำเดือนเลยนะคะ

หนึ่งปีเต็มๆที่แอนเป็นแบบหนักหนาสาหัสมาก

นี่คือเรื่องจริงว่าอยากจะตายไปให้พ้นหนีมันไปเลย

เพราะว่าผู้หญิงเราสามวันห้าวันนี้ก็เครียดจะบ้าแล้ว

เป็นเยอะแยะหนักหนาสาหัสอลังการมากเลย

หมอที่โรงพยาบาลแรกบอกว่า

ก็เลยไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเขาก็เลยให้ยาตัวหนึ่งมากิน
มันก็เลยหยุดคือยายาเลื่อนประจำเดือนของนักกีฬา
หลังจากมันหายแล้ว happy มากกินมาเองอยู่ปีนึงซื้อไป
เอาแผงไปซื้อที่ร้านขายยาเลยกินมาอีกปีหนึ่ง
แล้วมันมีผล แล้วก็ตอนนั้นยังไม่มีผลอะไร
พอดีว่ามีรายการรายการหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพสูติอะไรอย่างเงี้ย
ก็โทรไปเป็นเป็นคนทางบ้านโทรไป
แล้วก็ได้คุยกับหมอว่าเออมันต้องถอยยาต้องถอย
แล้วก็สุดท้ายแอนก็ถอยได้สำเร็จ
แล้วก็มันมันก็เป็นมาเรื่อยๆปกติบ้างไม่ปกติบ้าง

อ้าว มันก็กลับไปกลับมาสวิงเนาะ สวิงแล้วเราดูแลมันยังไง ครั้งสุดท้าย ค่ะ ใช่ คราวนี้
ครั้งสุดท้ายนี่คือทั้งหมดคือแรงบันดาลใจในการลดความอ้วนอย่างจริงจังของแอน

คุณหมอน่ารักมากแล้วก็คุณหมอก็จะอธิบายถึงว่า
ความอ้วนเนี่ยมันพาอะไรไปจากชีวิตเราบ้าง
อาหารเนี่ยคือ บ้านนี่บ้าน
ชอบเอาของสกปรกเข้าบ้านไหมเอายาพิษเข้าบ้านไหม
เยี่ยมบ้าน รู้ว่ากินอันนี้แล้วเข้า
กับหมอนี้ใช่ไหมมาจี๊ดกับหมอนี้ใช่ไหม ใช่
คุณตัดสินใจลดความอ้วนเพราะว่าบางครั้งนอนแล้วหายใจไม่ได้เลยด้วยซ้ำไป
หยุดหายใจขณะหลับค่ะ ใช่ค่ะแอนหยุดหายใจขณะหลับคือหลับหลับไปเนี่ย โอ้ยอันตราย
แล้วก็ โชคดีที่ตื่นขึ้นมานะคะที่เขาบอกไหลตายไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
คือคือแบบนี้คือแบบตกใจตื่นขึ้นมาเนี่ยคือจมูกเราไม่หายใจ
เขาจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดเลยเหรอพ่อหมอจ๋า
ตลอดเพราะเรื่องนี้ลงล็อกเรื่องใหม่ก็จะไม่ลงล็อกมันเป็นสีสันชีวิตเขา สีสันนะ
สีสันก็แปลว่ามันเป็นความเพลิดเพลินของชีวิตเขาเหรอ เพลินไหมเพลินไหม ใช่
ก็เป็นคนที่แบบอะไรก็ได้กับชีวิตถ้าเกิดว่ามีปัญหานี้ก็พยายามแก้ไข
ถ้าแก้ไม่ได้ก็ช่างมันเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น
ที่คุณแอนเนี่ยมีอย่างหนึ่งนะที่เป็นเรื่องดีเรื่องดีอยู่ในเรื่องร้ายก็คือว่า
ไอ้พระฤหัสบดีดาวดวงนี้เป็นมรณะเนี่ยนะ ก็ถือว่าเป็นพินทุบาทเป็นดวงแตกนะ
จันทร์กับชีวาเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์
คือมันจะมีเหตุให้ร้อนใจเนืองหรือมีเหตุให้ทุกข์ใจอยู่บางหลายคราวหลายครั้ง
แต่พฤหัสบดีตรงนี้มันก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่ออริเป็นมรณะก็แปลว่าคุณแอนเวลามีศัตรูนะ
ที่มันจ้องทำร้ายทำลายเรานะเดี๋ยวมันจะแพ้ภัยตัวเอง
อันนี้ก็จะเป็นข้อดีในความเป็นอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน อืม

ก็นี่ไงปัตตนิเป็นวินาศแล้วดาวเก

นะ อยากรู้นางอยากรู้อยากถาม
คุณแอนเบื้องต้น จะมีความรักในจินตนาการในเชิงความฝันภาพฝันที่งดงาม
พอต่อมาก็จะเรียนรู้ที่จะรักก็จะได้ คนรักที่รักจริงหรือเข้าใจเนี่ย
จะต้องเป็นคนสูงวัยเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยคือดาวเสาต้องแก่หรือสูงวัย
แล้วมีดาวเกรดอยู่แปลว่าพ่อม่าย หรือเป็นคู่ร้าง
แล้วเป็นวินาศก็แบบลับคู่รักแบบลับ
นะนี้ คบปั๊บแบบลับๆสองปีสามปี ได้พอเกินจากนั้นปุ๊บจะมีเหตุแล้ว
ไม่เกิดอุบัติเหตุกับเขาไม่เขาไม่ป่วยเขาก็ต้องติดคุกมีเหตุเพศภัยนานาประการ
เข้ามาหมุนเวียนผัดผ่านชีวิตแบบแปลก
ในพื้นดวงชะตาเนี่ยไอ้จุดมรณะที่ว่าเนี่ยมันก็คือธาตุลมมันคืออากาศ
มันคือเครื่องบินตกมันคือการตกจากที่สูงมันคือของจากที่สูงตกมาใส่เรา
นี่คือจุดตายของเรา
ความรักหรือคู่ครองของคุณแอนจึงเป็นความลับ ที่ไปเอิกกระเลิกไม่ได้ในดวงแบบนี้

ล้านเปอร์เซ็นต์